คุณผู้ชมคะมีอีกแล้วค่ะคนร้ายที่บุกเดี่ยวไปจี้ชิงทองในร้านทองที่อยู่ในห้างสรรพสินค้านะคะ
ห้างนี้อยู่แถวคลองเจ็ดปฐุมธานีแต่เหตุการณ์นี้มันอุกอาจกว่าเหตุการณ์อื่น
ทองคำไปน้ำหนักสิบห้าบาทมูลค่าประมาณ สี่แสนห้าหมื่น บาท
คนร้ายผู้ชายคนนี้นะคะเห็นไหมคะในมือถือปืนอยู่
แล้วก็จับพนักงานของร้านทองเอาไว้ด้วยนี่ค่ะสิบโมงครึ่งค่ะ
ตำรวจสพธัญบุรีได้รับแจ้งนะคะก็วิทยุสกัดจับคนร้าย
อันนี้คือภาพจากกล้องวงจรปิดช่วงเวลาที่เกิดเหตุนี่นะคะ
คนร้ายเหมือนกับคนร้ายรู้เส้นทางวางแผนมาเป็นอย่างดี
แล้วก็หลบหนีไป พนักงานชายที่ถูกจับเป็นตัวประกัน
ตามคลิปภาพเมื่อสักครู่อะค่ะเขาเล่าให้ฟังว่าเนี่ย
คนร้ายคนนี้ตัวสูงใหญ่นะคะครับแล้วอายุเยอะแล้วนะคะ
สักเกือบห้าสิบได้ มาแล้วแบบไม่อ้อมค้อมเลย
มาถึงจับเขาเป็นตัวประกันเลยเอาปืนทุบตู้โชว์
แล้วข่มขู่พนักงานในเคาน์เตอร์โกยทองไปน้ำหนักสิบห้าบาท
เป็นสร้อยน้ำหนักสามบาทกับสองบาทอย่างละสามเส้นนะคะ
แล้ววิ่งออกไปนอกห้างขี่รถหลบหนีไปทันที
มาถึงมาคว้าแขนผมแล้วก็ควักปืนมากระแทกอยู่ที่หน้าตู้
บอกน้องพนักงานที่อยู่ด้านในให้ส่งทองมา
พอได้ทองชุดแรกออกไปปึ้งแล้วก็เหมือนกับเขาไม่พอ
เขาก็ทำการประทุ้งปืนอีกทีหนึ่งเพื่อขู่พนักงานด้านใน

พอได้ทองมาในรอบที่สองปึ้งเขาก็จูงมือผมออกมาจากร้านได้อยู่ประมาณสามเก้าแล้วเขาก็บอกว่าผมชี้ให้ไปทางนู้นเขาปล่อยมือผมแล้วเขาก็วิ่งออกไปที่ทางออกครับ เอ่อน้ำหนักตอนนี้กำลังเช็คสต็อกอยู่ว่าน้ำหนักที่ ทองได้ไปทั้งหมดเท่าไหร่ครับ
คนร้ายไม่ได้ยิงใครเนี่ยค่ะ
ก็ไปไล่ดูภาพจากกล้องวงจรปิดแล้วก็ได้ภาพมา
ตามที่คุณผู้ชมเห็นอยู่เนี่ยนะคะแต่ต้องบอกว่า

มากค่ะพี่อุ๋ยคุณผู้ชมค่ะรู้ตัวคนร้ายแล้ว
คือตอนที่ก่อเหตุ ตอนที่ก่อเหตุนี้ใส่หมวกนะ รู้ตัวคนร้ายแล้ว
ค่ะ แต่มันจะมีภาพเมื่อกี้ใช่ไหมที่ว่าเห็นแบบไม่ใส่หมวกเนี่ย
เอาจริงนะคะพี่อุ๋ยคือมันจะถ้าคนรู้จักก็จะรู้ว่าเป็นใคร
อย่างนี้มันรู้ว่าเป็นใครแล้วรู้ตัวคนร้ายแล้วคุณผู้ชม

รองอธิบดีกรมราชธรรมและโฆษกรมราชธรรมออกมาบอกว่า
ผู้ก่อเหตุเป็นตำแหน่งเจ้าพนักงานราชธรรมชำนาญงานปฏิบัติหน้าที่
หัวหน้างานพัสดุและอาคารสถานที่
ทันทะสถานบำบัดพิเศษจังหวัดปทุมธานีค่ะ
เป็นเจ้าหน้าที่ทันทะสถานบำบัดพิเศษจังหวัดปฐุมธานี

ชื่อว่านายอภิชัยเวชากุล

ผู้ก่อเหตุขออนุญาตผู้บังคับบัญชาว่าขอลานะ

ขอลากิจนะจะไปทำธุระส่วนตัว

กิจไปจี้ชิงทอง

เขาติดต่อมาที่ผู้บังคับบัญชาว่าจะมอบตัวแล้วค่ะ

ผู้บังคับบัญชาบอกว่านายอภิชัยคนนี้เป็นหนี้นอกระบบ

คงจะเครียดแล้วก็มาก่อเหตุนี้
กรมราชธรรมได้ตั้งคณะกรรมการมาเลย
สอบสวนวินัยร้ายแรงและให้ออกจากราชการนะคะ

กรมราชทัณฑ์บอกว่าเดี๋ยวจะรายงานความคืบหน้าให้ทราบอีกครั้งหนึ่ง

คนร้ายเป็นเจ้าหน้าที่ของราชธรรม

จากเดิมเนี่ยติดหนี้นอกระบบแล้วเครียดไม่มีเงิน

เครียดยันแบบครอบครัวยันลูกยันเมียเลยล่ะทีนี้